ดูเรื่องของโขนกันบ้างนะคะพูดถึงโขนแล้วเนี่ยโขนถือว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูง
เพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยเลือกศิลปะอย่างโขน
ในการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในต่างประเทศ
โดยเฉพาะทวีปยุโรปนะคะในชุดฮนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา
ติดตามได้จากรายงานของคุณสุปรีดามหายศค่ะ
ท่วงท่าร่ายรำอันอ่อนช้อยของนางสุพรรณมัจฉา
กับท่าทางอันดุดันปนเจ้าชู้ของฮานุมาน
ซึ่งคอยรับส่งอารมณ์ของตัวละครทั้งคู่
เป็นการแสดงที่สร้างอรรถรสชั้นดีให้แก่ผู้ชมโขน
ในชุดหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา
การแสดงชุดดังกล่าวเป็นไฮไลท์เด่น
จากโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ในภาคพื้นทวีปยุโรปโดยกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งตัวแทนนักแสดงผู้รับบทบาทนางสุพรรณมัชชา
กล่าวว่าการแสดงโขนในครั้งนี้
แม้จะใช้เวลาในการแสดงอันสั้น
แต่ชาวต่างชาติก็จะได้รับชมโขน
ที่ตรงตามระเบียบแบบแผนของหน้าตสินไทยทุกระเบียดนิ้ว
ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมได้
การมาครั้งนี้นะคะก็คือท่านอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ท่านท่านเป็นท่านเป็นผู้นำการแสดงครั้งนี้มาแล้วก็เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ที่ที่เรานำมาเผยแพร่ในครั้งนี้เราค่อนข้างที่จะ ให้ให้ถูกต้องให้ตรงตามแบบแผนแทบจะทุกอย่างเลยอะค่ะฝรั่งก็ จะได้ดูแบบที่ถูกต้องแบบที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้จะผ่านประสบการณ์บนเวทีการแสดงในต่างประเทศมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
แต่การบ้านสำคัญอย่างหนึ่งที่นักแสดงต้องเตรียมตัวทุกครั้ง

คือการทำอย่างไรให้ผู้ชมที่มีความแตกต่าง
ทั้งทางด้านภาษาและวัฒนธรรม
เข้าใจในศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย
ซึ่งหากทำออกมาได้ดีก็จะเป็นการเพิ่มสีสัน
และทำให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วม
และเข้าใจถึงการแสดงโขนมากขึ้น
โขนเนี่ยฮะเป็นการแสดงที่สวมหน้ากากนะครับ
พอแสดงออกมาแล้วเนี่ยจะให้ผู้คนเขารับรู้สิ่งสิ่งที่เราสื่อสารไม่ได้
ก็คือท่าทางและกิริยาที่จะต้องใช้จาก inner ภายในออกมา
กว้างมากขึ้นและให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ทำให้เขารับรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร

คือตัวเราเวลาถามเขาสวัสดีเขาทุกอย่าง anything.
ถ้าเขาตอบรับดีเราก็จะมีการจอยเขามากขึ้น

ดูว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้หญิง
เราก็จะเล่นในหลายๆหลายอย่างในประสบการณ์ที่เราผ่านมาครับผม
เช่นเดียวกันกับนักแสดงฝ่ายหญิงที่กล่าวว่า
แม้จะมีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรม
แต่เชื่อว่าโขนไทยจะเป็นการแสดงที่สื่อเชื่อมโยงให้ชาวยุโรป
ได้เข้าใจถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยมากขึ้น
ศิลปะเขากับศิลปะของเรานี่จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
อย่างของเขาเนี่ยอาจจะเป็นเน้นเรื่องของเท้าเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย

พอเขามาดูเราลำปุ๊บเนี่ยเขาจะเห็นอุ้ยมือทำไมมือเราเป็นอย่างนี้
มือเราหักหรือเปล่าเหมือนเวลาที่เราตั้งวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะก็จะพยายามทำแล้วก็เราจะมีความรู้สึกว่าเราดีใจเหมือนกับแบบว่า
เสียงปรบมือจากผู้ชมดังขึ้น

นั่นเป็นสัญญาณการบ่งบอกถึงความประทับใจที่ได้จากการรับชม
ตัวแทนนักแสดงไทยกล่าวทิ้งท้ายว่า
เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ชาวโลกได้รับรู้เป็นสิ่งที่ดี
การได้รับเสียงชื่นชมจากชาวต่างชาติก็ถือเป็นกำลังใจสำคัญอย่างหนึ่ง
ของการสืบสารศิลปะการแสดงของไทย
แต่โจทย์หลักสำคัญที่มีคุณค่ามากกว่านั้นคือการทำอย่างไร
ให้คนไทยได้เห็นคุณค่าเกิดความรักและห่วงแหนศิลปะไทยเอกลักษณ์ของชาติ
ดังเช่นที่ชาวต่างชาติต่างวัฒนธรรมชื่นชม